วันนี้ครับคณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
ก็ได้จัดส่งร่างรัฐมนูญฉบับสมบูรณ์
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วนะครับ
ซึ่งก็มีความยาว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา
ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่กรทเคยมีข้อสรุปไว้
ยกเว้นในเรื่องอายุของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ที่ถูกตัดให้เหลือเพียง สี่ เดือน
จากเดิมที่จะให้อยู่ต่ออีกหนึ่งปี
หลังจากที่รัฐมนูลมีผลบังคับใช้
โดยประธานกรทบอกว่ามั่นใจว่า
ปรับแก้ตามความต้องการของทุกฝ่ายแล้วนะครับ
ติดตามรายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญจากรายงานครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ยกร่างเสร็จสิ้นแล้ว สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา
ถูกส่งไปยังคอสชสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
และกรรมการการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทยืนยันว่า
ได้ปรับแก้ตามข้อเสนอแนะของทุกฝ่าย
โดยเฉพาะมาตราที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ที่ร่างสุดท้ายเขียนไว้ให้ชัดเจนมากขึ้น
ขณะที่เรื่องปฏิรูปทั้งเจ็ดด้านได้เพิ่มไว้ในหมวด สิบหก
อยู่ในมาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ทั้งเรื่องการปฏิรูปด้านการเมือง
การบริหารราชการแผ่นดินและด้านกฎหมาย
กำหนดเวลาให้ต้องปฏิรูปภายใน สองร้อยสี่สิบ วัน
ก่อนเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณา
ขณะที่บทเฉพาะการส่วนใหญ่เป็นไปตามที่กรทเคยมีข้อสรุป
เช่นที่มาและจำนวนสมาชิกวุฒิสภาในระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
ให้มีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนจากการสัญหาของคณะกรรมการอิสระ

โดยมีคอสชเป็นผู้เลือกในขั้นตอนสุดท้าย
แตกต่างจากร่างเดิมเพียงประเด็นเดียวคือมาตรา สองร้อย
ที่กำหนดให้สปทปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อน
เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
กว่าจะมีกฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ
ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือ สี่ เดือน
จากเดิมที่กำหนดให้อยู่ทำหน้าที่ปฏิรูปอีกหนึ่งปี
นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
สาเหตุเป็นเพราะกรทเห็นว่าการทำงานของสปท.
ยังไม่เห็นผลการปฏิรูปชัดเจนในหลายเรื่อง
เรื่องทำงานซ้ำซ้อนกับสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้ว
ขณะที่บางเรื่องยังล่าช้าอยู่มาก
ขณะที่นายกรัฐมนตรียอมรับว่าได้เห็นร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับสมบูรณ์แล้วรู้สึกพอใจเพียงบางส่วน
ในเรื่องที่เตรียมตัวแก้ปัญหาในอนาคต
ทั้งเรื่องประชาธิปไตยและกฎหมายแก้ปัญหาทุจริต

ขณะเดียวกันก็ให้เกียรติกรทในการร่างรัฐธรรมนูล
พร้อมย้ำว่ารัฐธรรมนูลคงไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้
แต่ขึ้นอยู่กับทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนด้วย กังวลเรื่องอะไรอะ หมายถึงสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะมี ฝ่ายต่างๆออกมา ก็ผมมี กฎหมายอยู่ ทำไม ล่ะผมมีกฎหมาย เข้าใจครับว่ากฎหมายไหม ใครผิดกฎหมายก็ดำเนินการทั้งหมด
ขณะที่การเตรียมความพร้อมในการเผยแพร่รัฐธรรมนูลไปสู่ประชาชนนั้น
นายธนิตศรีประเทศผู้ทรงคุณวุฒิ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งคาดว่า
พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติจะประกาศใช้ในกลางเดือนเมษายนนี้
เทศกาลสงกรานเพื่อไม่ให้เกิดบรรยากาศตึงเครียดในช่วงท่องเที่ยว
แต่ขอเตือนว่าแม้ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ประกาศใช้
การกระทำใดที่มีลักษณะเป็นความผิด
ก็อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดตามกฎหมายอื่นได้
ทั้งกฎหมายอาญาและคำสั่งคอสช.
เช่นเดียวกับพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกระบุว่า
ขณะนี้ได้ให้ครอบครัวกำลังพลและโครงการรอดอจิตอาสา
ลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่
เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการออกมาลงประชามติ
และความสำคัญของร่างรัฐธรรมนูล
ว่าเป็นฉบับป้องกันการโกงมีมาตรการลงโทษผู้ที่มีอำนาจอย่างจริงจังและเด็ดขาด
ไม่ใช่แค่รณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์มากๆเพียงอย่างเดียว ข่าวไทยรัฐทีวี